เราก็ประเดิมสนามด้วยการชนะนะครับ
แล้วก็มาดูกีฬาอย่างแบตมินตันแล้วก็กอล์ฟ
ที่เรานั้นได้แชมป์ล่าสุดด้วยนะครับ

โดยที่ชนกนันสแบงบานทำคะแนนสูงสุดในเกมนะครับ

น้องแบมแบมจีดาพานาหัวหนองนะครับ
ก็เล่นตำแหน่งตัวรับอิสระของทีมไทยยู
ยอมรับว่ายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเฉพาะเรื่องของเกมรับ
ซึ่งเธอหวังว่าจะทำได้ดีขึ้นในเกมต่อไป
ก็มีแค่สามทีมนั้นทีมไทยก็เจอไต้หวัน
ชนะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับวันอังคารที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
ยิงสดเหมือนเดิมครับทางหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่เวลา
บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีครับ
ส่วนวันนี้นะครับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะนำบันทึกการแข่งขันคู่ใหญ่นะครับ